ส่วนคดีสะเทือนขวัญนะคะในจังหวัดบึงกาล
แล้วก็เอาตับออกมากิน
เขาบอกว่าเขาจะเอาตับไปทำก้อยตับกิน
เพื่อความคงกระพันนะครับ
ผู้เท่าคนนี้แล้วนะครับ

กะว่าเดี๋ยวพักหนึ่งจะเอาไปทำก้อยตับกิน
บางคนตั้งฉายาของข่าวนี้
ค่ะ เป็นข่าวที่เราฟังเหตุการณ์ทั้งหมด
เลียไล่เรียงทั้งหมดแล้วดูฟังแล้วรู้สึกสะเทือนขวัญมากนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยก็คืออย่างที่เล่าไปนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจภูทรเหล่าหลวงในจังหวัดบึงกาล
จับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้ว

ด้านพ่อและแม่เชื่อว่าลูกชายน่าจะติดยาเสพติดอย่างหนัก
จนเกิดอาการประสาทหลอนและไปก่อเหตุแบบนี้

คดีนายเปเร่จองทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ก่อเหตุฆ่าปาดคอในตันลุนอุบลอายุเจ็ดสิบเก้าปี
แล้วก็ผ่าท้องแล้วก็ล้วงตับเอาไปกิน
ล่าสุดตำรวจภูทรเหล่าหลวงต้องแยกขังเดี่ยวนะคะ
ขณะที่นายเปเร่ตอนนี้ยังพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ให้การวกไปวนมาสีหน้าปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทราบหรือไม่ว่าตัวเองไปก่อเหตุฆ่าปาดคอในตันเสียชีวิตไปแล้ว
ปรากฏว่านายเปเร่มีสีหน้าเศร้าลงเล็กน้อยค่ะ
นายแสงจองทองนะคะนางแสงจองทองเป็นแม่ของผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นชาวลาวให้ข้อมูลบอกว่านายเปเร่เนี่ย
ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเพราะว่าตกหล่นเนื่องจากเกิดที่ลาว
ก่อนหน้านี้นายเปเร่เป็นคนดี
แต่ทีนี้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็เลยมีอาการทางจิต
เคยไปรักษาตัวแล้วนะคะที่โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมเมื่อสองปีก่อน
แต่ทีนี้ระยะหลังนายเปเร่ไม่ยอมกินยา
แล้วก็หันมาเสพยาเสพติดทุกประเภทเลยทีนี้ค่ะ
ทั้งยาบ้ากัญชาแล้วก็สุรา
ทำให้มีอาการมืนเมาและอารวาสบ่อยครั้ง
ส่วนวันที่เกิดเหตุเนี่ยแม่เขาบอกว่านายเปเร่เสพทั้งยาบ้า
เสพทั้งกัญชาแล้วก็ดื่มสุราไปด้วย
ก่อนที่จะมีอาการจิตร้อนไปก่อเหตุฆ่านายตัน
ถ้าพูดถึงนายตันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่นายเปเร่

คือบ้านอยู่ห่างกันแค่ประมาณสองร้อยเมตร
นายเปเล่จะไปหานายตันเป็นประจำ
แทบทุกวันเลยไปเที่ยวเล่นไปนั่งเล่นที่บ้านของนายตัน
วันเกิดเหตุคือวันที่ สามสิบ กันยายน
ทางตำรวจสพเหล่าหลวงจังหวัดบึงกาล
พร้อมด้วยอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอบึงโขงหลง

แล้วก็เข้าจับกลุ่มนายเปเร่จองทองอายุ ยี่สิบสี่ ปีทันที
หลังก่อเหตุใช้อาวุธมีดปาดคอนายตันลุนอุบลอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี

แล้วก็แทงท้องคว้านเอาตับออกไป
นายเปเร่ให้การในวันที่ตำรวจจับกลุ่มได้
บอกว่าในช่วงเช้าตนไปเที่ยวเล่นที่บ้านของผู้ตาย

แต่วันนั้นได้เสพกัญชาผสมยาบ้ามา
จู่ในใจมันคิดแบบนี้คุณ
คิดว่าถ้าได้กินตับของคน
ตนจะอยู่คงกระพัน

ก็เลยหยิบมีดปลายแหลมยาว๑ฟุตของผู้ตาย

ออกมาปาดคอของนายตัน
ในขณะที่การรับสาภาพของนายเปเร่

นายตันก็ร้องขอชีวิตเหมือนกัน

แต่ว่านายเปเร่บอกว่าอยากกินตับ
ปาดคอของนายตันจนเสียชีวิตก่อน
แล้วก็คว้านท้องออกมาหวังจะเอาตับไปทำก้อยตับกิน
จากนั้นก็เอาตับใส่กระเป๋ากางเกงของตัวเองไว้ก่อน
แต่ปรากฏว่าตอนออกจากบ้านมีคนเห็น
คนนั้นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าจับกลุ่มนะครับ
บอกว่าเป็นฤทธิ์ของการเสพกัญชาผสมยาบ้ามาในตอนเช้า
ทีนี้ก็ต้องรอนายเปเร่ฤทธิ์ของยาบ้าแล้วก็กัญชา

เพราะว่าตอนนี้ยังให้การวกวงวกวนผู้จำไม่รู้เรื่องอยู่
ส่วนแม่บอกว่าก็ถ้าทำจริง
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแล้วกัน